การเมษายนนี้นะฮะอาจจะตอนนี้อาจจะครึ่งปีแล้วเนาะ
ครึ่งปีหลังเนี่ยอันนี้กัญญาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา

สิ่งหนึ่งที่วันนี้เขาบอกเขาไปเลือกตั้ง

หวังใจว่าจะไม่ต้องถูกบังคับเกณฑ์ทหารแล้ว

นโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารเป็นระบบสมัครใจ
พัฒนาหลักสูตรทหารให้แข่งขันกับเอกชน

กับการสมัครใจเกณฑ์ทหาร
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
ก็เปิดเผยถึงนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
เนี่ยหลังจากที่หารือกับผู้บัญชาการเหล่าทัพว่า

แต่ก็ไม่ได้ลงลึกของรายละเอียด

เราก็ไม่ต้องเกณฑ์ทหารกันแล้ว

เปิดรับสมัครก่อนเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าอะ

แล้วเหมือนบอกไปเกณฑ์ทหารขาดขาดคนหาเงินอะ

ส่วนที่ระบุว่าจะปรับกำลังลดกำลังพล
หมายถึงว่ากำลังปรับโครงสร้าง

ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนายพลเยอะไป
ซึ่งในส่วนนี้กองทัพก็มีแผนอยู่แล้ว

จำนวนนายพลก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ซึ่งกองทัพเขาตั้งใจจะทำของเขาอยู่แล้ว

ที่ไปทำงานทหารต้องการปรับเปลี่ยนรถด้วยหรือเปล่า

ก็คุยกันว่าที่จะให้คนมาสมัครเยอะ

เพราะอะไรถ้ามีเงินพอที่เขาอยู่ได้

จริงหลายพื้นที่บางทีโคต้ามันเกินด้วยซ้ำ
เพียงแต่ว่าพอมันจำกัดอยู่ตรงพื้นที่นั้น

ปรับสวัสดิการเพื่อเป็นแรงจูงใจเนี่ย
แล้วก็บอกว่าปรับทัศนคติที่สังคมมี

ซึ่งคนก็จะรู้สึกว่าการเข้าไปหา
ทหารเกณฑ์มันเหมือนกับการไปโดนฝึกเหมือนการไปอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ยังติดภาพเดิมว่าระบบการฝึกเนี่ย มีการ ทำทารุณโหดร้ายมีการตายเด็กเจ็บเด็กตายเราต้องปรับความเชื่อซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีไม่กี่กรณีที่เป็นข่าวทั่วไปนอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าทหารเกณฑ์ได้รับเงินเดือนจริงแค่ะ มัน ดูโหด ต่
คนโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของกองทัพก็ไม่ได้ คือการที่เราจะรับสมัครคนให้ได้เยอะ จริงๆกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะ
เพราะคนที่สมัครใจมาเป็นมันมีความพร้อมจะได้ทหารที่ดี
ไอ้เกณฑ์นี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากได้หรอก ทีนี้ ได้คนสมัครใจเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่ถึงจะเกณฑ์แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ยินดีจะปรับลด
ถ้ายอดมันเยอะไปเขามาดูแล้วก็ปรับลดลงได้
แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขา นั่นแหละฮะก็ทั้งหมดแล้วก็ปีนี้เราหวังว่าคงจะไม่มีเกณฑ์ทหาร
เขาหวัง ว่า นะ ในปีต่อ ไป ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ไม่